สถานตากอากาศบางปูเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะใครที่วางแผนจะไปเที่ยวทะเล
และผิดหวังอกหักดังเปาะนะคะเพราะว่าฝนเยอะจริง

แต่มาเที่ยวบางปูเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีฝนได้เหมือนกันฝนช่วงนี้ตกเยอะ
สรุปแล้วเราอยู่ที่ฤดูไหนเนี่ยฤดูหนาวหรือฤดูฝน
เป็นวันที่ตกหนักที่สุดเลยของสัปดาห์นี้จะเห็นว่าช่วงเช้าเช้าเริ่มตกแล้วนะคะ
อีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะจะเห็นว่าฝนที่อยู่ในทะเลอ่าวไทยและอันดามันที่เขาก่อตัวตั้งแต่ช่วงเช้าอะค่ะ
มาแล้วสร้างฝนให้เกิดเกือบใช้คำว่าเกือบ
เกือบทั่วไทยเพราะพื้นที่ที่ไม่มีฝนจุดเดียวเลยนะคะ
หรืออาจจะมีฝนแต่น้อยมากจริงก็คือภาคเหนือณวันนี้นะคะ
ฝนวันนี้ตกได้เกือบทั่วไทยแบบนี้ทั้งวันและย่าลากยาวไปจนทั้งคืนเลย
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้แม้ก็เจ้าหย่อมฝนเนี่ยนะคะ
มใต้แหลมยวนขึ้นมาที่อ่าวไทยเรียบร้อยอยู่กลางอ่าวไทยเลย
และเขาเชื่อมโยงกับร่องฝนที่พาดผ่านภาคใต้เรียบร้อย
ทำงานสอดประสานกันอย่างดีนี่แหละค่ะตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้ในพื้นที่ประเทศไทย
พอเกิดฝนแล้วคลื่นเป็นยังไงบ้างหลายคนแหมก็ซื้อตั๋วไปเที่ยวแล้วนะคลื่นเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
ก็ฝั่งอันดามันดูสิสีน้ำเงินขนาดนี้ก็สูงเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นจุดท่องเที่ยวค่ะภูเก็ตพังงากระบี่คลื่นสูงสักหน่อยนะ
มันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยมันเริ่มร้อนนิดนึงอะค่ะก่อนที่ฝนจะตก
ช่วงสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยร้อนมากแล้วแต่ถามว่าความหนาวอยู่ไหน
ตอนเช้ามีนิดนึงมีนิดเดียวค่ะ
ทางตอนบนของประเทศไทยนะคะแถวยอดดอยยอดภูของภาคเหนือเท่านั้น
อีสานตอนนี้ไม่หนาวแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่ฝนตกลงมาเรียบร้อยอุณหภูมิในประเทศไทยจะ สบายดีค่ะ
เพราะว่าฝนเขามาทำให้อากาศเย็นขึ้นนะคะ
แต่มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเช้าหนาวบ่ายฝนตอนเย็น
งงไปหมดค่ะตอนนี้รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีแล้วกันนะคะ
แต่ฝนตกลงมาแบบนี้เป็นห่วงเกษตรกรเห็นใจเกษตรกรที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเกษตรกรเขาทำไร่หัวชัยเท้าที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
บอกนั่งไม่ติดเลยตอนนี้ค่ะต้องรีบออกไปเก็บผลผลิต
ถอนหัวใช้เท้าออกจากไร่ด่วนค่ะเพราะว่ากลัวฝนหลงฤดูจะมาทำความเสียหาย
รีบเก็บก่อนกำหนดเลยดีกว่าโดนฝนและเน่าทั้งแปลงอะนะคะ
หัวเล็กยังพอขายได้แต่ถ้าเน่ามันขายไม่ได้เด้อทิมอย่างเดียวเด้อจ้า
ชาวบ้านบอกอยู่เปล่าไม่ได้เหมือนกันเพราะเจ้าลิงมาค่ะ
บุกวัดบุกโรงเรียนบุกบ้านที่ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
หรือค้นข้าวของท่าทางหิวโซและมีอาการดุร้ายกินข้าวกินของค่ะ
ในบ้านชาวบ้านอะชาวบ้านเขาไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวมันจะกัดเด็กนะคะ
สรุปแล้วไล่ตามกันไปไล่ตามกันมาวิ่งกลับเข้าป่าไปซะเองค่ะ